วันนี้มีคลิปเรื่องราวที่เกี่ยวกับการขับรถขับรามาฝากกันถึงสองคลิปด้วยกัน
เรื่องแรกเป็นคลิปอุทาหรณ์นะคะบริเวณโค้งที่เป็นโค้งอันตรายบริเวณปากช่องนี่แหละ
มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่สลดพอสมควรเหมือนกันจะเป็นยังไงติดตามกันก่อนเลยค่ะ
คลิปวิดีโอนี้นะคะถูกบันทึกเอาไว้เมื่อช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
เราวงกลมสีแดงเอาไว้นะคะ เป็นเหตุการณ์ขณะที่นายวรชัยโภคทรัพย์ไพศาลวัย เจ็ดสิบสาม ปี
กำลังขับรถลงเขาบริเวณโค้งมอเตาถ่าน ถนนสายปากช่องซับสนุนค่ะ
ก็ได้ออกมาเจอกับรถที่สวนมากำลังแซงเส้นทึบออกมาเลยนะคะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเกิดความตกใจ
ก่อนรถเสียหลักพุ่งชนข้างทางแล้วก็ตกเขา
จนทำให้ผู้ขับขี่คือนายวรชัยเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังเข้าพักรักษาตัวได้ไม่นานค่ะ
โดยลูกชายของนายวรชัยนะคะคือนายทัชพลโภคทรัพย์ภัยศาลหนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าขณะเกิดเหตุพ่อของตนกำลังขับรถกลับจากวัดที่ลบบุรี
มุ่งหน้ามาที่บ้านพักที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โดยจุดดังกล่าวอยู่ก่อนถึงบ้านเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้น

ซึ่งจากการดูกล้องติดหน้ารถยนต์เบื้องต้นนะคะ
พบว่าก่อนถึงจุดนี้เนี่ยพ่อได้แวะเข้าข้างทาง
แล้วก็ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยต่อนะคะ

แต่นายทัชพลก็ยอมรับนะคะว่าคุณพ่อเนี่ยขับรถค่อนข้างเร็ว
แต่ว่าจุดดังกล่าวอย่างที่เห็นจากภาพกล้องหน้ารถเนี่ย
ก็เห็นว่ามีรถแซงเส้นทึบออกมานะคะ สวนทางมา
รถสะบัดเสียหลักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุในที่สุด
ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่อยากจะโทษใคร
แต่อยากฝากให้เป็นอุทาหรณ์ถึงผู้ขับขี่รถทุกท่าน
อย่าแซงเส้นทึบแล้วก็ให้ขับรถตามกฎหมาย

ได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาว่าจุดดังกล่าว
มีอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตก่อนหน้านี้

รวมทั้งก่อนหน้านี้ก็มีอุบัติเหตุทำนองนี้มานับไม่ถ้วน
ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในโค้งอันตรายที่ต้องขับขี่อย่างระมัดระวัง
นะคะบริเวณโค้งมอเตาถ่านค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณทัชพลลูกชายด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่ต่อ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนได้รับทราบกัน

ไม่เขาก็เราทุกคนจะได้รับความปลอดภัยนะครับ